นะครับ ซึ่งในการกระทำ

ยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพรชัดเจนนะครับ บริเวณนี้เป็นบริเวณด้านหลังเกาะแรดนะครับ ซึ่งถ้าดูในคลิป

กำลังแล่เนื้อปลานะครับ เพื่อจะรับประทานนะครับ ซึ่งตรงนี้จะมองเห็นฝั่งด้านหลังนะครับ
แล้วก็ตรงจุดนี้อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพรนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าเป็นการลักลอบเข้ามาตกปลาที่อยู่